จังหวัดเชียงใหม่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงให้ความสำคัญ
และเสด็จพระราชดำเนินทรงงานและแปรพระราชฐานอยู่บ่อยครั้งนะคะ
เพราะว่ามีปัญหาซับซ้อนในหลายมิติ
ขณะเดียวกันน้ำพระราชหฤทัยยังแผ่ไปถึงชนกลุ่มน้อยที่หนีภัยมาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร
อย่างเช่นหมู่บ้านชาวคฉินค่ะ แม้ว่าตอนนี้จะผ่านมาหลายสิบปีแล้ว
แต่น้ำพระราชฤทัยของพระองค์ยังคงหล่อเลี้ยงชาวคสินที่นั่นมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ
ไปติดตามได้ในรายงาน เจ็ดสิบเจ็ด รอยพระบาททุกย่างก้าวเพื่อราษฎรค่ะ
พระบรมชายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราชดร

ซึ่งเป็นหมู่บ้านของชาวคชินเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย
เสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้น
ทำให้ชาวบ้านในชุมชนรวมทั้งหมู่บ้านใกล้เคียงปลื้มปิติเป็นอย่างมาก และหลายคน
แถวนี้ มาก่อนเนาะก็ชาวบ้านทุกพื้นที่ไม่ใช่ที่พื้นที่ที่เดียวที่บ้านใหม่สามัคคีอย่างเดียว
นอก พื้นที่อย่าง ใกล้เคียงหมู่บ้านใกล้เคียงนี่ก็เขาก็ทุกคนอะได้
ดีใจกันว่าพระพระองค์จะมาเสด็จมาเยี่ยมเยียน ทางเจ้าบ้านอยู่ภูเขา
หมู่บ้านแห่งนี้มีจุดเด่นเป็นเสาคอนกรีตขนาดใหญ่ที่ถูกสร้างไว้กลางลานกว้าง
ชาวคาชินเรียกเสาต้นนี้ว่าเสามะนาว มีลักษณะเป็นเสาที่มีหัวนกเงือกเป็นจุดเด่น
ซึ่งสอดคล้องกับคำบอกเล่าของคนโบราณตามความเชื่อที่สะท้อนจากท่าเต้นรำที่คนคะชินนิยมเต้นรอบเสาต้นนี้
มาจากหมู่นกที่บินไปแอบดูเหล่าเทพเต้นรำบนสวรรค์
นอกจากใช้เป็นเสาสำหรับการประกอบพิธีกรรมของคนในหมู่บ้านแล้ว
เสามะนาวยังเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่คนคะชินสร้างไว้เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
ชนเผ่าคัชชินในหมู่บ้านเราเนี่ยได้ตั้ง ปักเสา
มะนาวนี้ไว้ก็มีความหมายแล้วก็สัญลักษณ์ว่า
ในหลวงตอนเสด็จมาหมู่บ้านกระฉินนะครับ
ท่านเสด็จ ฮอฮอของท่านนะฮะลงตรงเสามะนาวที่เราปักไว้ตอนนี้นะครับ
เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราชดรของในหลวงรัชกาลที่เก้า

ทำให้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่นี่ดีขึ้นด้วย
เพื่อตัดดอกขายสร้างรายได้
ไม้ดอกสีแดงสลับเหลืองเหล่านี้ไม่มีทางขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ
หากไม่ได้รับคำแนะนำจากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองเขียว

ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือราษฎร

รักษาการหัวหน้าศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองเขียว
และนักวิชาการส่งเสริมไม้ดอกเล่าว่า
โดยทางศูนย์แนะนำให้ชาวบ้านปลูก
และเหมาะสมกับลักษณะเฉพาะของพื้นที่
ไม้หัวตัวเนี้ยหัวเขาเนี่ยจะเก็บสะสมอาหาร
กับสะสมน้ำไว้ในหัว
ซึ่งไม่ต้อง รดน้ำบ่อยนะครับ
อาทิตย์หนึ่งก็ลดประมาณสองครั้ง ก็เพียงพอกับพืชตัวนี้แล้วนะครับ
ซึ่งมันจะสอดคล้องกับบริบทของพื้นที่
หรือว่าสภาพพื้นที่ของโครงการหลวงหนองเขียว
ซึ่งเรา ไม่มีน้ำนะครับไม่มีน้ำมากพอนะครับ
โครงการหลวงยังให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน
ในการปลูกไม้ผลเช่นมะม่วงและอโวคาโด
รวมถึงการเลี้ยงสุกรทำให้ชาวบ้านมีรายได้
ชีพตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้
พอในหลวงมาปุ๊บ อะไรเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่าครับ
อืม ได้ลงมานี่ก็มันก็
ภายภายมอมเจ้าเขาภายใดๆก็เขาก็ สอนให้เนาะ
ทำทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เป็นปลูกปลูกต้นไม้ปลูกอย่าง
อะไรต่างๆก็เขาบอกไว้

มีชนกลุ่มน้อยจากประเทศเพื่อนบ้าน

มาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร
ตั้งรกรากกระจายอยู่หลายหมู่บ้าน
ทำให้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ทรงต้องทรงงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
เพื่อช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากให้อยู่ดีกินดี
โดยไม่แบ่งแยกว่าเป็นคนไทยหรือต่างด้าว
และไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างไกลเพียงใด
แต่น้ำพระราชหฤทัยก็ยังแผ่ไปถึงเช่นกัน

ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย